พิธีโนราโรคูที่สำนักแห่งหนึ่งในจังหวัดสุราชธานี
งานนี้มีองค์ลง
โอ้โห คือเราก็ดูกันเยอะนะกับองค์ลงในพิธี โนราแบบนี้
แต่ปีนป่ายเข้ามากระโดดเข้ามาแบบนี้เพิ่งเคยเห็น

เอาดูดูกระโดดกระโดดอย่างนี้ดูสิแล้วสักพักยังไงดี
เฮ้ยเฮ้ยปีนปีนเลย

โอ้โหยังกับยิมนาสติก

นี่คือพิธีโนราโรคูจัดขึ้นที่สำนักอาจารย์แบงค์ในจังหวัดสุราธานี
เขาทำพิธีนี้เพื่อเชิญวิญญาณครูบาอาจารย์หรือบรรพบุรุษที่เป็นโนรา
เขาเรียกว่าตายายโนรานะครับ
หรือเรียกอีกอย่างว่าตาหลวงเข้ามาทรงลูกหลานที่เป็นคนทรง
เพื่อให้ลูกหลานแสดงความกระตันอยู่ต่อบรรพบรุษ
หรือให้ท่านมาเนี่ยเพื่อครอบเสิร์ช
หรือผูกผ้าใหญ่ให้กับโนรารุ่นใหม่
แล้วก็ให้ท่านมารับการเส้นไหว้สังเวยอีกด้วย

คืออาการปีนป่ายเมื่อมีอาการองค์ลงนี่แหละ
โอ้โหเรียกได้ว่ามาแรงมาแรงสัญชาตญาณบอก

เพราะเชื่อว่าตาหลวงมาเข้าทรงและเป็นการแสดงอิทธิฤทธิ์
ให้ลูกหลานรู้ว่าตาหลวงมาเข้าทรงแล้วนะ
โหถ้าถ้ามาแบบรุนแรงขนาดนี้

เขาบอกว่าการแสดงอิทธิฤทธิแต่ละครั้งมันไม่เหมือนกันนะ
อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อส่วนบุคคล
ดูแล้วยังไงซะก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
เรื่องความเชื่อแบบนี้เราเนี่ยนะก็ไม่ไปลบหลู่อยู่แล้ว

นี่เป็นประเพณีความเชื่อของชาวใต้ใช่ไหมคะ